ตามกันต่อสำหรับความคืบหน้ากรณีอาหารเสริมลินที่มีผู้บริโภคแล้วก็เสียชีวิตกันไปสามสี่ ราย นะคะครับ อืม
ล่าสุดสามารถจับตัวสามีภรรยาซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ได้แล้วนะคะ
โดยเจ้าตัวยังคงให้การภาคเศษอยู่ค่ะโดยบอกว่าจะขอต่อสู้คดีในชั้นศาล
อยู่ในตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองนะคะ โดยมีหมายค้นมาจากศาลจังหวัดชลบุรีด้วย
ไปตรวจก็เจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักยี่ห้อลินประมาณ สี่พัน ซองค่ะ
ก็ตรวจยึดเพื่อนำไปทำลายต่อไป
พร้อมกันนี้ยังควบคุมตัวนายพันชนะรัตนประสิทธิ์วัย สี่สิบเจ็ด ปี
และนางสาวพิมลพัฒน์เอกอัครินวัย สี่สิบเอ็ด ปี เจ้าของผลิตภัณฑ์
หลังสืบทราบมาว่าผู้ต้องหาทั้งคู่หลบตัวอยู่ในบ้านพัก
นำตัวทั้งสามีและภรรยาไปสอบสวนนานกว่าหนึ่งชั่วโมง

คือยอมรับว่าตัวเองเป็นผู้ผลิตอาหารเสริมลดน้ำหนักยี่ห้อลินจำนวน สามสิบสี่ ล้านซองจริง
แต่ไม่ได้เป็นคนใส่สารไซบูทรามีนซึ่งเป็นสารอันตรายลงไป
โดยบอกว่าเป็นคนอื่นค่ะที่ใส่สารตัวนี้ลงไป
ยืนยันบอกว่าจะขอต่อสู้คดีในชั้นศาล
ก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาลต่อไป ค่ะเรายินดีสู้ในชั้นศาลค่ะ ครับ เรื่องว่า
หลบหนีอะไรเราก็ไม่ได้ไปไหน ไม่เคยค่ะไม่เคยเลยเช็ค
หยิงก็ไปทุกที่ไปตามสำโดดด้วยไปตามเหมือนไม่เคยสมัยไหม
ลพัฒน์เอกอัครินทร์แล้วก็นายพันชนะรัตนประสิทธิ์ฐานร่วมกันปลอมปนอาหารยาหรือ
จะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่สุขภาพ หรือจำหน่ายหรือเสนอขายสิ่งเช่น
และร่วมกันกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ